คุณผู้ชมคะสำหรับการเมืองไทยเนี่ยถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ
สำหรับบรรยากาศการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวานเนี่ยหลายพื้นที่นะคะ
คนไปใช้สิทธิ์อย่างท่วมท้นเลยบางพื้นที่เนี่ยโอ้โห
ยอดคนไปใช้สิทธิ์เนี่ยเกินกว่าร้อยละเก้าสิบ
ของคนที่ไปลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านี่คือบรรยากาศ
เห็นแล้วแหมชื่นอกชื่นใจมาก ใช่ค่ะเพราะว่าทุกคนอยากเลือกตั้ง
หลายคนหลายข้อความที่ส่งเข้ามานะคะบอกว่าพร้อมมาก
สรุปแล้วเนี่ยพร้อมจริงๆคุณพร้อมมาก ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นใครที่เลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้วนะคะ
แล้วพลาดเมื่อวานเนี่ยท่านไม่มีสิทธิ์ไปเลือกตั้งวันที่ยี่สิบสี่
มีนานะเลือกได้ครั้งเดียวนะคะเอาล่ะมาดูสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นหน่อยนะคะ
ถึงแม้ว่าบรรยากาศจะชื่นมืดแต่ปัญหาก็ยังมีนะคะ
เพราะว่ามันก็มีผู้มีสิทธิ์บางคนที่เขามีการโพสต์บอกว่า
บัตรลงคะแนนที่เขาได้ไม่ตรงกับเขตที่เขามีสิทธิ์ที่จะไปเลือก
ว่าที่สอสอของเขาเนี่ยนะคะนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรกต.
ก็มีการแถลงผลการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า
เมื่อวานที่ผ่านมาบอกว่ามีคนออกมาใช้สิทธิ์คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดเก้าแปด
โดยมีหลายแห่งนะคะมีผู้ใช้สิทธิ์เกินกว่าร้อยละเก้าสิบ
คุณอิทธิพรบอกด้วยนะคะว่าจากรายงานเนี่ย
พบว่ามีการกระทำผิดที่อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้ง
คือหนึ่งจังหวัดสมุทรสงครามมีการขโมยบัตรเลือกตั้งทั้งเล่ม
แล้วก็ไปกากบาทให้กับพักการเมืองพักหนึ่ง
จังหวัดอุทัยธานีมีการนำบัตรประชาชนของบุคคลอื่น
ไปแสดงตนขอใช้สิทธิ์ลงคะแนน
จังหวัดกาลสินพบมีการทำเอกสารปลอม
อ้างว่าผู้สมัครคนหนึ่งไม่ผ่านการรับรอง
ทั้งที่ในพื้นที่พบว่าก็ยังมีป้ายหาเสียงอยู่เลยนะคะ
สำหรับเรื่องของข้อผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นทั้งหมด
ประธานกรกตบอกว่าได้มีการมีการจัดเก็บรวบรวมข้อมูล
ซักซ้อมทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่
เพื่อไม่ให้ปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นอีก
ในวันเลือกตั้งจริงคือ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้

เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวานนี้นะคะ
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีภักดิ์เพื่อไทยค่ะ
เรียกร้องบอกกรกตเร่งแก้ไขปัญหาบัตรไม่ตรงกับเขตเลยนะ

รวมถึงอีกหนึ่งเรื่องข้อสงสัยของประชาชน
เกี่ยวกับเรื่องของการพิมพ์ลายนิ้วมือในการเลือกตั้ง
เพราะว่ามีการทวิตข้อความออกมาเหมือนกัน
ว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วนะ
อันนี้ยังเป็นข้อสงสัยอยู่นะครับสำหรับบางคนสำหรับบางหน่วย
ระเบียบที่พึงปฏิบัติเป็นอย่างไร
รวมถึงเรื่องของการนำส่งบัตรออกเสียงผ่านปรายศนีย์
จะต้องแยกหรือว่ารวมแล้วค่อยส่งพร้อมกัน
เพราะสุดท้ายแล้วความมั่นใจคือเรื่องสำคัญของการเลือกตั้ง
หากวันเลือกตั้งจริง ยี่สิบสี่ มีนาคมไม่พร้อม

และไปส่งผลกระทบต่อความมั่นใจทางเศรษฐกิจได้นะคะ
มีอีกหนึ่งท่านนะคะมาดูฝากฝั่งพักประชาธิปัตย์กันหน่อยนะคะ
หัวหน้าพักเนี่ยค่ะคุณอภิษฎเวชชาชีวะนะบอกว่าอยากให้กกต.
ออกมาชี้แจงบัตรเลือกตั้งที่ผิดเขต
เพราะว่าอาจจะไปกระทบกับความเชื่อมั่นที่มีต่อการเลือกตั้งในครั้งนี้ได้
ยืนยันนะคะเรียกร้องให้กรกตตรวจสอบการลงพื้นที่

เรียกร้องให้กรกตตรวจสอบการลงพื้นที่ของผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคอสชที่ก่อนหน้านี้ ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
และปรากฏว่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมอันนี้ไปก่อนหน้านี้นะแต่วันนี้มีการเผยแพร่หนังสือเอกสารราชการของผู้ว่าราชการจังหวัด
โดยบอกว่าให้เกณฑ์คนเนี่ยประชาชนในพื้นที่เนี่ยให้ได้ สองหมื่น คนมาต้อนรับนายก
คุณอภิษฎบอกว่าลักษณะแบบนี้มันเข้าข่ายการหาเสียงหรือเปล่า

แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตเรื่องของการลงพื้นที่
ว่าเป็นเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดิน
หรือจะไปมีผลต่อคะแนนการเลือกตั้งกันแน่

ส่วนคุณวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายยืนยันว่า
ลงพื้นที่ตรวจสอบตรวจราชการของผลเอกประยุทธ์ในช่วง
โค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งไปในฐานะนายกรัฐมนตรีของประเทศ
ไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้พักพลังประชารัฐ
คำถามของประชาชนจริงหรือไม่รู้
กกตต้องตรวจสอบด้วยนะคะ ค่ะ